ถ้าพูดถึงสวนสัตว์ที่มีสภาพที่เลวร้ายมากที่สุดในโลก
หนึ่งในนั้นก็คือสวนสัตว์ขาดยูนูส

ความไม่สงบทำให้สวนสัตว์ขาดเงินสนับสนุน
ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของสัตว์เป็นไปอย่างยากลำบาก

เจ้าหน้าที่สวนสัตว์เอาลูกสิงโตมาขาย
ให้สำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยง
ในขณะที่มีข่าวออกมาว่ามีการเอาสีไปทาลา

ซึ่งล่าสุดก็มีองค์กรการกุศลที่ดูแลสวัสดิภาพของสัตว์
ได้เข้าไปช่วยขนย้ายสัตว์ในสวนสัตว์แห่งนี้ออกมาเป็นบางส่วนนะครับ
เพื่อให้พวกมันได้ไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าครับ สัตว์เหล่านี้กำลังจะถูกขนย้ายออกจากฉนวนกาซา
พื้นที่ขัดแย้งที่ทำให้สวนสัตว์ที่ตั้งอยู่ที่นี่กลายเป็นสวนสัตว์ที่ย่ำแย่ที่สุดอีกแห่งหนึ่งของโลก
ภารกิจนี้เป็นของอาสาสมัครจากองค์กรโฟพอล
กำลังเร่งขนย้ายเสือลิงไปจนถึงนกอีมู
ที่อยู่ในสวนสัตว์คานยูนิสเพื่อให้มันมีชีวิตที่ดีขึ้นในที่ใหม่
โดยองค์กรการกุศลโฟพอได้รับการแจ้งจากเจ้าของสวนสัตว์แห่งนี้ว่า
ไม่สามารถดูแลสัตว์ที่มีอยู่ได้อีกต่อไป
และมันก็คงถึงเวลาแล้วที่พวกมันจะต้องออกจากฉนวนกาซ่า
ภายใต้แนวคิดที่ว่าสัตว์ก็มีความจำเป็น
ต้องได้รับความช่วยเหลือเช่นเดียวกับมนุษย์

การช่วยสัตว์ก็ไม่ต่างจากการช่วยคนธรรมดา
โดยการนำอาหารและตรวจสุขภาพของสัตว์เหล่านี้
ก่อนจะตัดสินใจย้ายสัตว์เหล่านี้ออกมา
โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยความมั่นคงของอิสราเอล
ซึ่งดูแลกิจการพลเรือนในปาเลสไตน์
ขณะที่การดูแลสัตว์ก็เป็นหน้าที่ของสัตวแพทย์
ที่ต้องสังเกตสุขภาพของสัตว์

ในระดับที่เหมาะสมก่อนทำการขนย้าย
ส่วนสัตว์บางตัวเช่นกวางตัวหนึ่งที่พบว่าบาดเจ็บ
ก็ต้องรักษามันก่อนจะเริ่มกระบวนการอื่นๆต่อไป
สัตว์เหล่านี้จะถูกย้ายไปบ้านใหม่ที่อยู่ในจอแดน
ยกเว้นเจ้าเลซิส เสือประจำสวนสัตว์
ที่จะถูกย้ายไปอยู่ในแอฟริกาใต้
ที่ที่มันจะมีพื้นที่วิ่งเล่นถึง

น้ำและหน้าผาจำลองขนาดย่อม
สำหรับให้มันได้ว่ายน้ำและปีนป่ายตามธรรมชาติ
โดยที่ไม่ต้องอยู่ในกรงแคบขนาด สาม ตารางเมตร
ที่มันคุ้นเคยในฉนวนกาซ่า
ที่ผ่านมาสวนสัตว์ในฉนวนกาซ่าซึ่งเกือบทั้งหมดเป็นของเอกชน
ต่างพยายามดิ้นรนทุกวิถีทางเพื่อความอยู่รอด
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวว่าสวนสัตว์แห่งหนึ่ง
นำลามาทาสีให้เป็นม้าลายเพื่อดึงดูด
แม้จะเป็นเรื่องที่หลายคนเห็นด้วย
แต่ก็มีชาวปาเลสไตน์บางคนที่ไม่อยากให้เป็นแบบนี้

ลูกของพวกเขาคงไม่สามารถเห็นสัตว์ตัวจริงๆได้อีกต่อไป
และคงจะจินตนาการสัตว์เหล่านี้ได้จากของเล่นเท่านั้น
แต่การที่สัตว์ต้องอยู่ในสวนสัตว์ที่ไม่มีเงินเพียงพอที่จะดูแล
ก็ทำให้สัตว์เหล่านี้ต้องเผชิญทั้งสภาพอากาศที่โหดร้าย

และสุดท้ายก็ทำให้มันล้มตายไปเป็นจำนวนมาก
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน